คนทำไม่ดีหนีกรรมไม่รอดแน่นอน
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเข้าไปก่อเหตุข่มขืนนะคะ
เด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี
หนีคดีมาจนเกือบจะรอดอยู่แล้วเพราะว่าคดีนี้จะหมดอายุความนะคะ
อีกสิบเอ็ดวันคือนับจากวันนี้นะสิบเอ็ดวัน ครับ
แต่เมื่อวานนี้ตำรวจตามตัวเขาเจอค่ะไปจับกลุ่มตัวได้เห็นไหมคำนี้
หนีกรรมไม่พ้นจริงนะคะหนีไปยังไงก็หนีไม่พ้น
ตำรวจเขาไม่ปล่อยมือแน่นอนสำหรับคดีที่เกิดขึ้น
เป็นตัวอย่างด้วยนะบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะคดีของฉันตำรวจจะละเลยไหม

ตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามไปควบคุมตัวนายวิไลผูกดวงอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับศาลจังหวัดนครพนมลงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้า
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
จุดที่ตำรวจไปเจอตัวนายวิไลผู้ต้องหารายนี้
คือริมถนนปู่เจ้าสมิงพรายจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ส่วนคดีที่เขาก่อคือต้องย้อนกลับไป
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ขณะนั้นค่ะเด็กหญิงนุ่นนามสมมุตินะคะ
อายุสิบสามปีกำลังเดินอยู่บริเวณป่าละเมาะ

นายวิไลผู้ต้องหาอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว
ทำทีเข้าไปพูดคุยแล้วใช้กำลังข่มขืนเด็กหญิงนุ่นค่ะ
สักครู่มีชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียง
เดินผ่านมาได้ยินเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือ
ผู้ต้องหาตกใจวิ่งหนีไป
ผู้ปกครองพาเด็กหญิงนุ่นไปแจ้งความที่สพเมืองนครพนม
ก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับนายวิไล
หลังจากถูกหมายสารนะคะ
นายวิไลหลบหนีเข้ามาอยู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร
ประกอบอาชีพกรรมกรรับจ้าง
และเร่ร่อนไปตามสถานที่ต่างทำอยู่แบบนี้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นับจนถึงปีนี้

และคดีจะหมดอายุความ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
โอ้โห นิดเดียว อืม นิดเดียวสิบเอ็ดวันเท่านั้นเองนะคะ
เบื้องต้นหลังจากที่ตำรวจไปควบคุมตัวนายวิไลให้การภาคเศษค่ะ
บอกว่าช่วงวันนั้นที่เกิดเหตุพยายามข่มขืนจริงแต่ยังไม่สำเร็จ
จึงสำเร็จความไคร้ให้กับตัวเอง
ซึ่งกองปราบจะนำตัวผู้ต้องหาส่งสพเมืองนครพนม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ